เบรกที่แล้วเราไปสกลนคร
เบรกนี้พาคุณผู้ชมไปนครพนมเลยค่ะคุณผู้ชม
ตามสองสาวคู่หูคู่ซีสายมูตัวจริง
ธัญญาอาสยามแล้วก็ลาล่าอาสยามค่ะคุณผู้ชม

สองสาวที่เราพูดถึงเนี่ยแหละค่ะ

ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกสาวพญานาคนะคะว่างี้
พากันไปที่ลานศรีสัตนคราชพญานาคศักดิ์สิทธิ์
ริมฝั่งแม่น้ำโขงอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ

หวังเปิดดวงเปิดสมบัตินาคาราช

มีการจัดโต๊ะเครื่องเส้นไหว้อลังการชุดใหญ่เลยคุณผู้ชม
มีอะไรบ้างรู้ไหมมีพานบายสีพญานาคเจ็ดเสียน
พานบายสีบ่วงนาคบาทพวงมาลัยผลไม้ขนมหวาน
น้ำเขียวน้ำแดงโอ้ยของบวงสวงเพียบ
เขาบอกว่ามีประชาชนสายมูจากทั่วประเทศ
เดินทางไปร่วมงานโอภาษไม่ได้จริงๆ
ใครที่นับถือเรื่องพญานาคนะคุณผู้ชมต้องไปนะคะ
เอาละค่ะไปถึงช่วงไฮไลท์สำคัญของงาน

คนรำก่อนเนี่ยคือลาล่านี่คุณผู้ชมดูภาพเลยนะคะ
เป็นคนรำคนแรกบวงสวงพ่อปู่พญานาค
สุดท้ายคุณผู้ชมตั้งใจดูสิ่งนี้กันให้ดี
อะไรเนี่ยเขามีการให้เลขมงคลในกระดานจ้ะ
คุณผู้ชมจ๋าเอารำไปได้เลขไป
เลขจากคุณลาล่านะคะ ศูนย์เจ็ดค่ะ
พอดไว้เลยหยุดไว้เลย ภาพเกิดภาพภาพอะไรคะ

ไปต่อสาวธัญญาเป็นคนรำคนต่อไปรำไปด้วยความอ่อนช้อยสวยงาม
ใครติดตามน้องธัญญาจะรู้ว่าน้องธัญญาเขาสายรำบวงสวงเดิน
สายรำมาทั่วหลายจังหวัดเลย งานนี้น้องก็โชว์ลีลาสวยงาม
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละกระทั่งรำจบย้ำอย่างนี้กระทั่งรำจบ
คุณผู้ชมโปรดดูสิ่งนี้นั่น ไงรู้ งาน เอา ปากกาเสียบให้ ในมือน้องเลย ยัง ไง มา อีกแล้ว เอ อ
น้องนำปากกาเมจิกมาเลือกวงไปที่ตัวเลข สิบ
วงตัวเลข สิบห้า ไม่เท่าไหร่คุณผู้ชม ลากไปต่อที่เลข สิบสี่
จากเลขสิบสี่เขียนเพิ่มเองอีกคุณผู้ชม โอ้ย
เขียนเพิ่มเองน้องธัญญาเขียนเลข สี่สิบสอง ในวงกลม
ห้า สิบสี่ สี่สิบสอง สร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีเป็นอย่างมาก โอ้ย
แฟนคลับที่มาชมโอ้โหรออะไร
นะคะพุ่งตรงไปที่แผงเลยค่ะคุณผู้ชม

คิดว่าจะได้โชคจากน้องธัญญากับคุณลาล่าอาสยาม

โอ้โหคุณผู้ชมเดี๋ยวนะกลัวคุณผู้ชมฟังไม่ทัน
พี่ลาล่าได้ศูนย์เจ็ดน้องธัญญามีหนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็สี่
เลขมงคลนะบอกคุณผู้ชมแบบนี้นี่คือเลขมงคลนะ
เดี๋ยวประชาชนไปร่วมงานกันเพียบเลย
คือหลังเสร็จพิธีเนี่ยน้องธัญญาก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะคะ
ว่าเธอมีความเชื่อเรื่องพญานาคจริงอย่างที่เราเคยเล่าไป

ที่เธอมารำบวงสวงพญาศรีสัตนคราชในครั้งนี้
บอกว่าเป็นช่วงชีวิตวิกฤตเนี่ยเจออะไรมาหนักเนี่ย
เธอก็ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกสาวพญานาค
อธิษฐานจิตถึงปู่ขอพร

มาเนี่ยเธอก็มีงานเข้าก็เรียกว่าปังปังปังเรื่อย
แล้วตอนนี้ก็หันมาทำธุรกิจเธอก็หวังว่าธุรกิจของเธอก็จะปังไปด้วย
แต่ย้ำกับคุณผู้ชมแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล

ที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่ใช่แค่เดินสายขอพรเดินสายทำบุญอย่างเดียว
น้องก็ทำงานน้องก็ขยัน
คือนอกจากงานในวงการบันเทิงก็ขยันทำมาหากินอย่างอื่นด้วย

ใช่ครับคุณผู้ชมมาดูอีกบ้านนี้ไม่รู้อะ